มาดูเรื่องของบรรยากาศนะ
บรรยากาศของการทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
ซึ่งเราจะไปสำรวจตรวจสอบสถานีขนส่งในจังหวัดต่าง
ที่หนองคายครับเพราะว่าตอนนี้มีการเสริมเที่ยวรถโดยสาร
จากปกตินะแล้วก็เพิ่มขึ้นอีกกว่ายี่สิบเที่ยว
ขณะที่สภาพการจราจรบนถนนสายหลัก

โอ้โหตอนนี้รถเริ่มเข้ามาในกรุงเทพมนคร

ใช่นะฮะนี่เส้นทางสภาพการจราจรเมื่อคืนนี้นะครับ
ในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

บริเวณสะพานต่างระดับแยกปักทงชัย
บายพลาสเลี่ยงเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งจุดนี้นะครับมีปริมาณรถสะสม

มาสมทบกับรถจากถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรี ราชสีมาทำให้รถจำนวนมากเนี่ยต้องวิ่งลงจากสะพานต่างระดับทั้งสองเส้นทางก็ต้องชะลอตัวแล้วก็เคลื่อนตัวอย่างช้าๆครับ ตลอดคืนที่ผ่านมา
สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพหนาแน่นต่อเนื่อง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดช่องทางพิเศษ
ให้รถสามารถวิ่งสวนเลนได้
ในบริเวณช่วงศูนย์รถยนต์โตโยต้าอำเภอศรีคิ้ว

มจบกถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่แปดสิบหก
เพื่อเร่งระบายรถให้สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็แน่นอนรถก็จะเยอะมาถึงช่วงเช้าวันนี้
และตลอดทั้งวันของวันนี้นะครับ
เหนื่อยนักก็หยุดพักกันซะหน่อย

ไม่เป็นไรเราพักร่างกายของเราแล้วถือว่าพักรถไปด้วยนะครับ
จุดพักรถนะคะมีตลอดเส้นทาง
มีมากกว่า สองพัน จุดด้วยนะคะทั่วประเทศนะคะ
ส่วนเส้นสายเหนือมาจากสายเหนือ
นครสวรรค์โอ้โหจุดนี้นะคะมารวมกันจุดเดียวเลย

สภาพการจราจรหลายสายในตัวเมือง
ก็จะต้องผ่านตัวเมืองนะใครที่มาจากทางเหนือ
ตัวเมืองนครสวรรค์ทั้งพะหนโยธินหมายเลข๑
และทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
ประชาชนเดินทางกลับกรุงเทพต่อเนื่องค่ะ
และรถก็ยังสามารถใช้ความเร็วได้ตามปกติ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะย้ำว่ายังไม่มีปัญหาใดนะคะ
ตำรวจยังคงใช้มาตรการรองรับด้วยการเปิด
ช่องการจราจรพิเศษสองช่องทางบนสะพานเดชาติวงเส้นเก่า

และยังมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างตามสัญญาณไฟจราจร
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นการอำนวยความสะดวก
และช่วยเร่งระบายรถไม่ให้ติดขัดสะสมค่ะ
ครับ ไปดูสภาพการจราจรบนถนนพหลโยธินขา

ในพื้นที่ตำบลคลองหนึ่งที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ก็มีปริมาณรถค่อนข้างจะมากแล้วฮะ
จากประชาชนทยอยเดินทางกลับ
แล้วก็ยังมีปัญหารถติดขัด

เพราะว่ารถยังเคลื่อนตัวได้นะครับ
สามารถใช้ความเร็วได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งคาดว่าในวันนี้นะครับจะมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าเป็นวันหยุดส่งท้ายเทศกาลสงกราน
ขณะที่บรรยากาศในสถานีรถไฟรังสิตอำเภอธัญบุรี

ส่วนที่บริเวณท่ารถโดยสารต่างจังหวัด
ด้านหน้าโรงภาพยนตร์เมเจอร์สาขาบรังสิต
ตรงนี้ก็เป็นจุดต่อรถเหมือนกันนะ

บางคนขึ้นรถทัวร์มาก็มาลงตรงนี้
บางคนขึ้นรถตู้มาก็มาลงตรงนี้
เพื่อจะต่อรถตู้ไปจุดอื่นต่อรถแท็กซี่ไปอีก
กลับบ้านกลับช่องไปที่พักกันนะครับ

ก็เห็นบรรยากาศเหมือนทุกปีแล้วครับ

จากสัมภาระกระเป๋าเดินทางที่ท่านเอาไปแล้ว
ข้าวสารอาหารแห้งฉลอมกระสอบต่าง

พี่น้องให้มาเอามาใช้ชีวิตในเมืองกรุง
ก็ถือกลับมากันเยอะเลยนะครับ
ปิดท้ายกันที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดหนองคายนะครับ

มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวใช้บริการจำนวนมากครับ

ซึ่งนายบรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
พร้อมด้วยคณะก็ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยม

หลังจากเสร็จสิ้นการฉลองเทศกาลสงกรานนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคายกำชับเจ้าหน้าที่ขนส่ง
และผู้เกี่ยวข้องให้ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
โดยต้องตรวจความพร้อมทั้งตัวรถ
แล้วก็คนขับอย่างเข้มงวดก่อนออกเดินทาง
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารครับ
พร้อมกันนี้ยังเสริมเที่ยวรถโดยสารอีกวันละ ยี่สิบ เที่ยว

ซึ่งเชื่อว่าจะไม่มีผู้โดยสารตกค้างที่นี่แน่นอนนะครับ
ค่ะทั้งบขศแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยตอนนี้นะคะวัน
เฉพาะวันนี้นะคะก็มีการเพิ่มเที่ยวรถ
ใช่ฮะ หวังจะให้เพียงพอนะ

แล้วก็ดูแลให้บริการประชาชนเต็มที่นะครับ